ส่วนที่บริเวณลานคนเมืองนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของพระเมรุมาตรจำลอง
ก็ได้ปิดไม่ให้ประชาชนเข้าไปแล้วนะครับ เพราะว่าต้องเตรียมพื้นที่รองรับ
ผู้ที่จะไปว่างดอกไม้จันทร์ในวันพรุ่งนี้ เราจะไปติดตามบรรยากาศที่นั่น
จากคุณวัชรีดวงใสครับ เชิญครับ
ขณะนี้นะคะดิฉันยืนอยู่ที่หน้าพระเมรุมาตรจำลองลานคนเมืองค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้นำแผงเหล็กค่ะมากั้นไว้เพื่อไม่ให้ประชาชนเข้ามา
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ เพื่อเตรียมรองรับประชาชนที่จะเข้ามาวางดอกไม้จันทร์
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าในวันพรุ่งนี้นะคะ
แล้วก็ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะบริเวณนี้ก็มีประชาชนมาเก็บภาพพระเมรุมาตรจำลองเป็นที่ระลึกจำนวนมากค่ะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะมีประชาชนจำนวนมากทยอยเดินทางมาถ่ายภาพ
ด้านหน้าพระเมรุมาตรจำลองที่ประดับด้วยต้นดาวเรืองอย่างสง่างามสมพระเกียรติค่ะ
เช่นเดียวกับอัชรารักพันธ์อายุ เจ็ดสิบหก ปีชาวจังหวัดชุมพรนะคะ
ก็เป็นหนึ่งคนที่มาถ่ายพระเมรุมาตรจำลองเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึก
โดยตั้งใจค่ะว่าจะไปชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
แต่ด้วยอายุที่มากแล้วจึงอาจจะมีความลำบากที่จะต้องไปเบียดเสียดกับคนจำนวนมาก
แต่เชื่อว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถส่งใจไปถวายบังคมลาพระบรมศพได้เช่นกันค่ะ
คิดว่าพรุ่งนี้จะไปค่ะ แต่อาจจะไม่ทันเห็นขบวนหรืออะไรเพราะว่าคนเยอะมาก
ก็คิดว่าผ่านขบวนผ่านเสร็จอะไรแล้วจะไปดู คือคือให้ได้ไปเห็นนะคะ
ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็จะดูจากทีวี ก็ดูจะห่างไกลไป
มาตรงนี้แม้ว่าจะเข้าไปไม่ถึงแต่เราได้เห็น ก็เป็นอะไรที่ ได้อยู่ในชีวิตของเรา

ที่ลานคนเมืองแห่งนี้ค่ะจะเปิดให้ประชาชนเข้ามาร่วมวางดอกไม้จันทร์
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาค่ะ
โดยทุกคนจะต้องผ่านจุดคัดกรองรอบนอกและมาตรงพื้นที่พักคอยสี่จุด
นั่นก็คือวัดสุทัศน์ โรงเรียนเบญจมราชา โรงเรียนพลาตาวิทยาลัย และวัดเทพธิดารามค่ะ โดยจะมีทางเข้าเพียงหนึ่งทางและทางออกสองทาง
ด้านผู้ช่วยปลัดกรุงเทพมหานครก็ยืนยันนะคะว่ามีความพร้อมที่จะรองรับประชาชนอย่างเต็มที่โดยเตรียมดอกไม้จันทร์ไว้กว่า สามแสนห้าหมื่น ดอกและจุดพักคอยทั้ง สี่ จุดก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งอาหารเครื่องดื่มและสุขาค่ะ
จำนวนทั้งสิ้น สามแสนห้าหมื่น ดอก นะครับที่จะรองรับพี่น้องประชาชนที่จะมา ถวายดอกไม้จันทร์บริเวณแห่งนี้
รวมทั้งการอำนวยความสะดวกเรื่องห้องน้ำห้องสุขานะครับ
รวมทั้งพยาบาลนะครับรวมทั้งการปลอดภัย
ภัยให้พี่น้องประชาชนกรุงเทพมหานครก็จัดเตรียมนะครับ
ความพร้อมตอนนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมบูรณ์แบบทั้งหมดนะครับ
ก็ยังปักหลักรอเข้าจุดคัดกรองที่กระทรวงกลาโหม
ที่เก้า ซึ่งขณะนี้นะคะ ก็มี ประชาชนบริเวณถนนตะนาว หน้า ศาลเจ้าพ่อเสือ ร่วม หก พัน คนแล้วค่ะ และ ถนนรอบ ศาลาว่าการ กรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นถนนดินสอ และถนน มหัน นบนะคะที่ผ่าน ไปยัง ศาลเจ้า พ่อเสือ ก็จะมี การ ปิดการ จราจร เป็น ช่วงๆ ใคร ที่ จะ มจะเปิด จุดคัดกรองในเวลาห้านาฬิกา ที่ วัด เบญจา รา วัด สุทัศน์โรงเรียน เบญจมราชาลัย และโรงเรียนภารตะค่ะโดยจะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความ สะดวก ในการ จัด คิวเพื่อที่จะเข้า ใน ยัง ลานคนงานแห่ง นี้ใน การ ถวาย ดา เข้า แถว บริเวณนี้นะคะ ก็ต้องเดินเท้ามาอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ และบริเวณนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญ อกไม้จันทร์ ของ พี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะเพราะว่ามีหน่วยบริการประชาชนไว้บริการ และขณะนี้นะคะก็มีความพร้อมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ วัชรีดวงใสรายงานจากลานคนเมืองค่ะ ครับขอบคุณครับคุณวัชรีครับ